คุณผู้ชมอย่าเพิ่งเบื่อข่าวนี้นะคะข่าวที่ลักษณะว่ามีคนมีลูกมีหลานเมายาแล้วฆ่าคนในครอบครัวตัวเองหรือว่าถูกคนในครอบครัวตัวเองฆ่าครับเพราะมันมีขึ้นทุกวันจริงจริงเราก็ต้องเล่าทุกวันเพื่อให้ปัญหานี้มันหมดไปให้ได้หลานค่ะเป็นสาวสองนะคะเมายาแล้วก็คลั่งอารวาสถือมีดพุ่งไปจะเข้าไปแทงปู่กะเอาตายเลยอ่ะปู่คว้าลูกซองมาเลยค่ะยิงสวนโป้
นัดเดียว ตายอยู่ตรงนี้เลยนะคะ นี่ค่ะ ปู่ก็ต้องกลายเป็นฆาตกรไปอีก เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นที่ผ่านมาในพื้นที่บ้านหนองบัว ที่อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ลักษณะตรงที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นร้านขายของชำ
ลานข้างบ้านค่ะ พบร่างของนายชลธรหรือว่านายกอล์ฟอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ถูกยิงด้วยลูกซองเข้าคอเสียชีวิต
ส่วนคนก่อเหตุคือนายบุญมีวัยเจ็ดสิบเจ็ดปีเจ้าของบ้านแล้วก็ปู่ของคนตายยืนถือปืนลูกซองยาวรอตำรวจมอบตัวเลยค่ะบอกว่า
นี่นี่คนนี้คนที่นั่งเก้าอี้เนี่ยคือคุณปู่ คุณตำรวจ หลานผมมันติดยา มันติดยาแล้วมันก็หลอนชอบก่อความเดือดร้อนทำร้ายผมทำร้ายคนในครอบครัวเป็นประจำเลย
นี่ก่อนเกิดเหตุอยู่มันตื่นมาปุ๊บมันโวยวายเลยเพราะมันเห็นกองขี้หมาอยู่นอกบ้านแล้วมันก็สั่งย่านะบอกย่าไปเก็บกว่ากองขี้หมาสิผมอ่ะได้ยินหลานวังเกิดเก้าสั่งเมียขนาดนั้นอ่ะผมก็ไปทำให้เดี๋ยวไปทำให้แทนเองมันว่าไงรู้ไหมว่าไงฮะปู่ไม่ต้องสั่งย่าให้ย่าทำเอ้างงไปอีกแล้วบอกได้ว่าถ้าย่าไม่ทำ
ก๊อฟไม่หยุดก๊อฟท้าทายบอกมาดิมาเลยแล้วก็เดินพุ่งตัวตรงไปหาปู่
ปู่ก็เลยต้องยิงค่ะเข้าคอนะคะตายตรงนั้นเลย
ปู่บอกปู่ที่ไหนจะอยากฆ่าหลานล่ะไม่มีหรอก
แต่ถามว่าแล้วปู่คนนี้ทำอะไรได้บ้างในสถานการณ์แบบนั้น

ถือมาพร้อมได้มีดก็ยกขามือมันวางอยู่น่ะ แต่เขาบ่มีหยัง ปกติอยู่หน้ารถ อืม ครับ ปกติหลานนี่ทำงานทำการอะไร
ไม่ได้ทำอะไรเลย เกิดมาไม่ทำอะไรจบมาก็ไม่ทำอะไร กินแต่ลำเราเนี่ย มือเศร้ามือแรง
เนี่ยปู่บอกหลานเกิดมา
ไม่ทำอะไรจบมาก็ไม่ทำอะไรไม่ทำอะไรเลยเอาแต่ขอเงินล่าสุดขอเงินปู่สี่หมื่น
ไปทำอะไรรู้ไหม ทำหน้าอกทำศัลยกรรมหน้าอก ปู่ก็ไปหยิบยืมคนอื่นมาให้ ทำอะไรฮะ
ต้องแจ้งข้อกล่าวหาคุณปู่นะคะฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
แล้วก็เดี๋ยวจะต้องไปว่ากันตามกระบวนการของศาลนั่นแหละ ครับ